ชมจากกรณีที่เขื่อนเซเปียนเซน้ำน้อย

ก็ทำให้บ้านเรือนประชาชนแล้วก็ชาวบ้านได้รับผลกระทบ

เมื่อวานนี้ก็มีรถบรรทุกที่บรรทุกของ
จะเอาไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยแต่เกิดอุบัติเหตุค่ะ

แล้วก็เหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยทำให้คนขับรถบรรทุก

แล้วก็ยังมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอีกสองคนด้วย
ภาพนี้วันนี้ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วย

โดยชุดโรยตัวอาสากู้ภัยร่วมกับตันยูและอาสากู้ภัยลาว
ก็ต้องช่วยกันลำเลียงผู้บาดเจ็บ
จากเหตุการณ์รถบรรทุกหกล้อที่บรรทุกสิ่งของ
ไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยเกิดอุบัติเหตุ
รถบรรทุกไปพุ่งตกสะพานข้ามแม่น้ำเซน้ำน้อย
ที่เมืองปากซองแขวงจำปาศักดิ์
ความสูงจากตลิ่งสิบเมตรนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งรถคันนี้เขาก็กำลังจะไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัย
แล้วเนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่ก็ต้องลำเลียงผู้บาดเจ็บขึ้นมาด้านบน
การช่วยเหลือเป็นไปอย่างยากลำบาก
เพราะว่าเส้นทางตรงนั้นมันเป็นทางชัน
ในที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะมีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพ
คือเป็นคนขับรถชาวลาวนั่นเอง
ก็คือนายอินตันจันทวงศา
แล้วก็นอกจากนี้ยังมีผู้บาดเจ็บอีกสองคนนะครับ
ก็คาดว่าน่าจะถนนลื่นนะเนาะครับ
อุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นเมื่อเช้าของเมื่อวานค่ะ
รถบรรทุกคันดังกล่าวกำลังมุ่งหน้า
เพราะว่าจะนำสิ่งของนำของที่จะช่วยเหลือจากไทย
มอบให้กับผู้ที่ประสบอุทธกภัยน้ำท่วม
ในเมืองสนามไซที่แขวงอัตตปือเนี่ย
เมืองต้นก็คาดว่าน่าจะฝนตกถนนลื่นนี่แหละค่ะ
เสียหลักพุ่งตกสะพานลงไป
ส่วนผู้บาดเจ็บที่บอกว่าสองคน
ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะคะ
ส่วนทางด้านทีมกู้ภัยป่อเต็กตึงจากประเทศไทย
กู้ภัยลาวลงพื้นที่กู้ภัย
แล้วก็นำสิ่งของไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัย
จากกรณีเขื่อนเซเปียนเซน้ำน้อยแตกนะคะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยระดับน้ำก็เริ่มที่จะลดลงบ้างแล้วนะคะ
แล้วก็บางจุดรถยนต์ก็สามารถเข้าถึงได้
โดยสภาพถนนในแขวงอัตตปือค่ะ
การเดินทางอย่างที่คุณผู้ชมเห็นยังยากลำบากอยู่นะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องคอยส่งเสียงตะโกน

บอกชาวบ้านให้มารับอาหารมารับน้ำดื่มตลอดทาง
ทีนี้พอผู้ที่ประสบภัยได้ยินเนี่ย
รู้ว่ามีทีมช่วยเหลือนำอาหารมาให้ก็เดินทางออกมารับแบบนี้นะคะ
ส่วนบางจุดก็ยังมีน้ำท่วมสูง
เจ้าหน้าที่เขาก็จะต้องนำทั้งอาหารนำน้ำดื่มลำเลียงลงเรือ
เพื่อที่จะนำไปมอบให้กับผู้ที่ประสบภัยด้วยนะคะ
เขามีการเผยแพร่ภาพชุดกลุ่มกู้ภัยของไทยด้วยนะคุณ
ขณะที่ลากเรือช่วยเหลือผู้ประสบภัย
ทุกคนซึ่งเป็นหน่วยกู้ภัยของไทยอยู่ในสภาพโอ้โห
เปื้อนโครนไปหมดเลยทั้งตัวเลยนะฮะ
ใช่ค่ะเนื้อตัวมอมแมมเลยแล้วถามว่าอ้าว
ทำไมถึงไม่เอาน้ำที่มีอยู่มาราดตัว
มาทำความสะอาดร่างกายและเสื้อผ้าล่ะ
ปรากฏว่ากู้ภัยบอกว่าน้ำเหล่านี้
จำเป็นต้องเอาไปให้ผู้ประสบภัยนะครับ
ดังนั้นร่างกายเปลือเปื้อนไม่เป็นไร
แต่ขอให้สิ่งของจำเป็นถึงมือผู้ประสบภัยให้ได้
เพราะว่าคุณดูสภาพการเข้าไปเนี่ยมันเป็นโครนหมดเลยดูสิฮะ
ทีนี้แหละครับพอภาพเหล่านี้เผยแพร่ออกไป
โอ้โหชาวลาวเขาแสดงความทราบซึ้ง
น้ำใจของกู้ภัยไทยจำนวนมากเลยนะ
ใช่ค่ะก็นี่แหละถือว่าก็เป็นเสียงชื่นชมเลยนะ
ที่กู้ภัยชาวลาวเขาก็ชมทางทีมกู้ภัยของไทยมา
ทีนี้นะตอนนี้คุณผู้ชมทางด้านเอกอัครราชทูต
กรุงเวียงจันทร์สปปลาวคือนายเกียรติคุณชาติประเสริฐ
ก็พูดถึงเรื่องสิ่งของที่ต้องการนะตอนนี้
คือต้องการพวกยากันยุงแบบทานมกล่องสำหรับเด็ก
ผ้าอนามัยผงซักฟอกรองเท้าแตะยาสามัญประจำบ้าน

การบริจาคยังบริจาคผ่านสถานเอกอัครราชทูตได้อยู่
แล้วก็สถานเอกอัครราชทูตจะจัดส่งไปให้เป็นระยะ
โดยมอบผ่านทางหน่วยงานของทางการลาวค่ะ
ซึ่งผู้ที่ประสบภัยบางส่วนตอนนี้
เจ้าหน้าที่ก็มีการอบพยพให้ไปอาศัย
อยู่ที่ศูนย์อพยพชั่วคราวของรัฐบาล
ตอนนี้มีผู้ขึ้นทะเบียนแล้วกว่า สามพัน คนนะคะ
ส่วนผู้สูญหายปรับยอดลงลดเหลือ หนึ่งร้อยเจ็ด คน
จาก หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คนก่อนหน้านี้นะคะ
เพราะว่าบางส่วนพบตัวเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็รายงานของทางสหประชาชาติก็ระบุด้วยนะคะ
บอกว่าเหตุสรรเขื่อนแตกในสปลาว
มีผู้ที่ได้รับผลกระทบราว หนึ่งหมื่น คนนะคะ